ทางฉลาไปชนป้าย

เราได้คุยกับเธอนะคะคุณวิภาวันนินโตเธอบอกว่าทำใจไม่ได้จริงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ด้านแม่ของผู้ตายเองก็บอกเหมือนกันว่าจริงแล้วว่าต้นปีเนี่ยพวัฒน์เพิ่งจะเกิดอุบัติเหตุรถชนไปเองนะ
แม่ก็ชวนแล้วบอกว่าลูกไปทำบุญสะดอกเคราะห์ปฏิบัติธรรมกับแม่เถอะ
แต่ลูกบอกว่าแป๊บนึงแม่ผมขอหาเงินก่อนนะเดี๋ยวผมไป
แล้วสุดท้ายก็มาเจออุบัติเหตุแบบนี้ ลูกชายเนี่ยเป็นเสาหลักของครอบครัว
มีลูกสาวสองคนด้วย แล้วเมื่อคืนหลานสาวบอกเห็นว่าพ่อมานอนด้วยด้วยค่ะ
เขาก็โดนรถชนไปหนหนึ่งแล้วเขาขาหักนะแม่ก็บอกว่ามีเคราะห์ก็มาปฏิบัติธรรมกับแม่นะลูกครับแม่เดี๋ยวผมหาตังค์ก่อนก็ว่างี้แม่ก็ไม่ได้คุยกับเขาอีกเลย วันนี้นาย
คมสรรคนขับรถเองก็เดินทางมาขอขมาแม่ของนายพวัฒน์ด้วยนะคะ
ยกมือไหว้ขออโหสิกรรมเขาบอกเขาไม่ได้ตั้งใจจริง
มันเป็นอุบัติเหตุแล้วก็บอกว่าจะบวชให้กับผู้ตายจนกว่าจะเสร็จงานศพ

ผมจะบวชทดแทน พี่เขา ค่ะ
เนี่ยค่ะเขาก็ยกมือไหว้ขอขมาแม่แล้วก็บอกว่าผมจะบวชทดแทน

อยากขอให้แม่อโหสิกรรมให้ผมนะครับ
จะบวชให้พี่เขา ผมสำนึกผิด
อโหสิกรรมให้ผมด้วยนะฮะผมจะบวชให้นะครับ

คือเขาก็ยืนยันว่าเขาเป็นคนขับจริง
เพราะว่าวันนี้เนี่ยตัวเขาไปพร้อมกับแฟนสาว ค่ะ
เขาไปทำธุระแถวย่านพระรามสองก่อนที่จะมาเกิดอุบัติเหตุ
คือพาแฟนไปทำจมูกฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มาเกิดอุบัติเหตุ
ก็ยืนยันชัดเจนเพราะว่าคนบอกว่า

เขาเป็นคนขับผู้หญิงก็ยืนยันว่าแฟนหนูเป็นคนขับนะฮะ
ค่ะก็เรื่องนี้เนี่ยเดี๋ยวทางตำรวจสภบังพลีเอง
ก็จะต้องสอบปากคำเขาอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ
แสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ